มีชายหนุ่มเมายาบ้าครับบุกไปข่มขืนหญิงสาวอายุแค่สิบห้าปี
เป็นเพื่อนบ้านอยู่ข้างบ้านกันนี่แหละนะครับ
ล่าสุดนะครับล้อมจับเอาไว้ได้แล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักนะครับในพื้นที่ตะบน
คุ้งลานอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้เอง
ผู้ก่อเหตุนะครับคือในหนึ่งไกรสมรสอายุยี่สิบเก้าปี
อยู่ในสภาพไม่สวมเสื้อสวมเพียงกางเกงขาสั้นสีดำซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
เมื่อตำรวจภูทรบางปะอินและก็ทีมกู้ภัยมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์
ไปถึงที่เกิดเหตุก็ช่วยกันเข้าจับกลุ่มไว้ได้ครับ
จากนั้นก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักแล้วก็ยึดของกลางเป็นมีดทำครัวหนึ่งเล่ม
มีดสปาต้าหนึ่งเล่มปืนบีบีหรือว่าบีบีกันอีกหนึ่งกระบอก
ด้านหญิงสาวผู้เสียหายวัยสิบห้าปีเล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุนะครับเธออยู่บ้านเพียงลำพัง
จู่ในหนึ่งเนี่ยก็เอามีดงัดประตูบ้านเข้ามาบุกมาถึงห้องนอน
แล้วก็ใช้มีดนั่นแหละจี้คอบังคับข่มขืนเธอจนสำเร็จความไคร่
จากนั้นก็หนีกลับไปที่บ้านของนายหนึ่งนี่แหละครับซึ่งอยู่ติดกัน
จากนั้นเธอก็ขับรถไปหาแฟนเลยไปเล่าให้แฟนฟังแล้วก็โทรบอกพี่ชายของเธอด้วย
พี่ชายของผู้เสียหายเล่าบอกว่าหลังจากทราบเรื่องเขากับแฟนของน้องสาวเนี่ยนะครับ
รีบไปเลยที่บ้านของนายหนึ่งพยายามจะเข้าไปคุมตัวแต่นายหนึ่งไม่ยอมครับ
หนำซ้ำยังเอามีดสปาต้าแล้วก็ปืนบีบีออกมาข่มขู่
เขาจึงใช้ท่อนเหล็กฟาดใส่ในหนึ่งคราวนี้ชุนละมุนสิครับสู้กันแล้ว
จากนั้นเนี่ยตำรวจและทีมกู้ภัยมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ก็เข้ามาช่วยกันล้อมจับในหนึ่งได้สำเร็จ
ในหนึ่งเขาก็รับสารภาพนะครับคุณว่าเขาทำเพราะอะไรฮะ เมายา เสพยาบ้าไงนะฮะเสพ ยาบ้า ครับ เพราะอะไรคะ อ๋อ สติ แตกเลย ค่ะ
และอีกข้อหาหนึ่งบุกรุกเคหสถานของผู้อื่น
โดยไม่มีเหตุอันสมควรครับ
โดนไปนะคะรับไปคดีนะคะ